มันจะเร็วไปที่จริงแล้วไม่อยาก เร็วไปมากเลย
เร็วแบบตกใจมากผมนั่งขับรถมา
วันแล้วอยู่น้องอยู่สามวันนี้

โอเค

ขอสารลูก

ลูก อยู่ไง มาแม่มาดูน้อง น้องกัน สู้ชีวิตสู้ชีวิตเพราะว่า เพราะว่าอยู่วงการแน่
อายุสี่ขวบกว่าเข้าวงการ ทำมากินสร้างฐานะทำมา ก็เพื่อแม่ด้วย
ไม่มีใครช่วยเลยตอนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างไป ก็ต่อสู้
สู้ด้วยกันไปถ่ายละครช่วงสมัยยังไม่เคยซื้อรถ
ไม่มีรถดึกดึกดื่นยังไงเข้าซอยเปี่ยวเสี่ยงชีวิตทั้งนั้น
ทุกสิ่งทุกอย่างบางทีไปซอยเปี่ยวถ่ายถ่ายละคร
ดึกฝนตกหนักวิ่งออกมาจากในซอยเปี่ยวมืดมาก
วิ่งออกมาปากซอยลมพายุพัดสองคนตากฝนออกมาอยู่ปากซอย
เมื่อคืนนี้ตีหนึ่งสิบเจ็ดนาทีโทรคุยกับเขาครั้งสุดท้าย โทรคุยในไลน์กับน้องอิน แล้วก็เช็คง่ายเช็คทุกครั้งทุกวัน
ตีหนึ่งสิบห้าน้อง ตีตีหนึ่งสิบเจ็ดคุยว่าเอออินเห็นบอกว่าเขาไปบอกไปเที่ยวเที่ยวพัทยาคอนเสิร์ตกับเพื่อนผู้หญิงกี่คนก็ไม่รู้
แล้วเราก็รู้ตอนเย็นแล้วพอตีหนึ่งสิบเจ็ดเราก็โทรไปเช็คอีกลูกกลับบ้านหรือยัง

แต่อันนี้ตอนเช้าไปไหนเราไม่รู้เรื่องเลย
ประมาณเจ็ดโมงกว่าเกิดอุบัติเหตุ คือพอตี
ใช่คือตอนนี้เพื่อนกำลังจะกลับมากรุงเทพ
เพราะว่าติดรถคนอื่นกลับมาแต่คือทางน้องอินเองอะเข้ากรุงเทพมาคนเดียว ไม่รู้ง่วงอะไรนอนหรือเปล่าเราก็ ไม่รู้ แต่ เช้า เลยอาจจะง่วงอะนะ ใช่ครับ ฝนตก เมื่อคืน

ตอนเกิดเหตุผมว่าน่าจะเขาน้องอินดิ่งไปพัทยาเลยแม่ จริง ๆ เขาไม่ได้กลับคอนโด ผมว่าไม่ใช่
แม่ก็ไม่รู้ตรงนี้ไงเดี๋ยวก่อน ยังยัง ใช่ อันนี้คืออันนี้ เมื่อวานนี้ตอนหัวค่ำก็อยู่พัทยา ออกจากพัทยาเสร็จ โทรคุณแม่ ไป ใช่ครับ มากับเพื่อนแล้วไปแล้วไป บางปะอินหรือเปล่า แล้วบางปะอินแล้วจะกลับบ้านหรือเปล่า
คือคุยกับเพื่อนคนที่กำลังจะกลับมาอย่างเงี้เขาโทรเข้ามาหาผม
เขาบอกว่าน้องอินอย่าเพิ่งไปน้องอินบอกว่าน้องอินกำลังจะไปพัทยาเอ้ยอายุทยา
สงสัยจากพัทยายังไม่กลับ
ก็คือตีรถพาเพื่อนไปส่งที่บางปะอินไปอยู่ที่บางปะอิน
ครับเพื่อนทุกคนอยู่พัทยาครับแม่
แต่น้องอินเข้าเมืองมาคนเดียวเข้ากรุงเทพมาคนเดียว
แต่ถ้าเข้าเมืองเขาเขาต้องอยู่คอนโดแล้วเพราะว่ามันเงียบๆเพราะแม่แม่คุยเขาตีหนึ่งสิบเจ็ดบอกอยู่คอนโดแล้ว แม่ถามว่าไปพัทยากลับมาแล้วนะเอออยู่คอนโดแล้วพูดอย่างเงี้ยแม่ก็เลยงงอยู่ตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรไอตอนขากลับขาอะไร อยู่ในรถได้ได้มีการพูดคุยกันไหมคะที่อยู่ในรถกับน้องครั้งสุดท้ายอะค่ะได้ได้คุยกันไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่ คือทุกคนเพิ่งตื่นมาเห็นข่าวครับ
แต่คือก่อนหน้านี้ตอนมืดตอนที่ไปเที่ยวพัทยา
เพื่อนทุกคนเตือนบอกว่าอย่าเพิ่งไป

ใช่อันนี้คือได้ยินจากเพื่อนกลุ่มเดียวกันที่น้องอินไปนะ

ใช่แต่เขาบอกแม่ว่าถึงคอนโดแล้ว
ใช่ครับอาจจะเป็นอย่างนั้น อันที่คุยอาจจะเจอตอนนั้นมันอาจจะอยู่ที่อยุธยาหรือเปล่าใช่ไหมแล้วก็บอกแม่คือก็ไม่บอกความจริงอะเนาะอาจจะ อืมผมก็
ไม่มีเพียงแต่ว่า เขาก็บอกตอนนี้ถึงที่พักแล้วเดี๋ยวเขาทำอะไรหน่อยละอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่มีอะไรแล้วก็วางหูคุยแป๊บนึงเราก็ว่ามันดึกแล้วไง
คือแม่กับพ่อไม่ได้อยู่ด้วยกันตั้งแต่เล็กแล้วตั้งแต่เขาแดงอะ
เขาก็บอกน้องเหมือนกันน้องก็บอกว่าคงไม่เป็น
ไรหรอกเพราะว่าน้องก็ อยู่อยู่อยู่คอนโดมานานแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นปลอดภัยพ่อไม่ต้องเป็นห่วงหรอกอะไรอย่างเงี้ย เพราะเขาดูแลตัวเองเองมาตั้งนานแล้วพี่ ใช่ไหม เขา เขาช่วยเหลือลูกคนเดียวแล้ว คือแม่

อยู่ด้วยกันตั้งแต่เล็กแล้วตั้งแต่เขาแดงอะ เขาก็ ช่วยเหลือตัวเองหาเงิน ทำทุกอย่างเองอะ ว่าไม่มีคนช่วย
ช่วยดูแลแล้วแม่คนเดียวอะ คือเราก็ใช้ชีวิตแม่ลูกด้วยกันมาตลอด ใช่ ถามถึงเห็นบอกว่าน้องกำลังวางแผนทำธุรกิจด้วยใช่ไหม อยากจะวางแผนทำธุรกิจอยากเออสร้างฐานะมีเงินแล้วบอก เออเดี๋ยวจะซื้อบ้านใหม่ให้แม่อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไปดูก่อนคอนโดมันครบสัญญาปีหนึ่งแล้วยังถ้านั่นแล้วเดี๋ยวก็จะย้ายมาอยู่แล้วก็ ยัง
ไม่ได้ทันเลยอะ
ปีแล้วเรียกพ่อมาดูแลลูกบ้าง
ไม่สนใจนะว่าตอนนี้มาห่วงใยทำไม

ไม่มีใครมาช่วยเราดูลูก

ดูสิมาตอนนี้แล้วเราจะมาสนใจเขาตอนนี้เหรอ
มันหายไหม ช่วงเขาอยู่เรียกมาดูแลลูกหน่อยไม่สนใจมา แล้วเขาติดต่อมาตอนนี้

แต่ไม่รู้ว่าน้องจะไปเร็วขนาดนี้ไง
คือจะเร็วหรือช้าเราก็ห่วงลูกเราทุกวัน

โทรทุกวันวันหนึ่งหลายรอบพี่บินรู้ไหม
เมื่อก่อนเคยบอกพี่บีว่าเออไปส่งน้องที่โรงเรียนหน่อยได้ไหม
คือช่วงนั้นเราก็ป่วยมากเราก็ไม่สบายอะ
แต่พี่บินเราก็ไม่รู้จะอธิบายพี่บินฟังว่ายังไง
แล้วตอนนี้น้องรออยู่น้องอยากเออจะไป

ตอนนี้ไปรออยู่ที่บ้านแล้วพระอาจารย์เขาบอก

พระอาจารย์บอกเดี๋ยวจะสวดมนต์ให้น้องน้องเป็นเด็กดี

ยังเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปว่าจะไปจุดทูปตรงที่เกิดเหตุก่อน
ไม่รู้ว่าจำเป็นหรือเปล่าแต่ว่าเราไปดูที่จุดเกิดเหตุไว้แล้ว

ดูไว้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปเพราะว่าวันนี้สารายังยังไม่ได้
แต่วันนี้เรามันเอาศพออกไม่ได้นะ พรุ่งนี้ ไม่ได้ไม่ได้ ต้องเป็นพรุ่งนี้เย็นพรุ่งนี้เย็นเพราะว่าต้องรอที่เอ่อศพอื่นเขาเผา
ไม่เป็นไรเราไปก่อนนั่นแล้วเรียนไปเรื่องเราก็เข้า เราต้องรดน้ำศพก่อนไง เอาไปรอไปรอ
ก่อน อ่าเราต้องสวดกี่คืนสาม ก็คงสามเพราะว่า
โอเค ตอนขับรถมาผมร้องให้น้องไปแล้ว
สงสารลูกอยากจะ ที่เขาโทรหาพี่บินก็อยากได้เงินก้อนหนึ่ง
แล้วเขาจะไปลงทุน เขาบอกว่าแม่เดี๋ยวหาเงินได้แล้วนะเดี๋ยวจะไปซื้อบ้านอยู่ข้างนอกใช่เข้าใจอันนั้นอันนั้น
ถึงข้างห้องมันทะลุกันไงมันไม่เป็นส่วนตัวที่มีปัญหานี้แล้วเราทำบ้านเช่าใช่
พื้นที่มันก็จำกัดแล้วก็อยู่ห้องอย่างเงี้ยเขาไม่ได้อยากอยู่ตรงนั้น
เขาบอกผมแล้วผมบอกว่าเรื่องนั้นไม่ต้องนั่นหรอกเดี๋ยวมาคุยกัน
ผมก็บอกว่าเดี๋ยวคุยกันได้สบาย
ก็รอพี่บินอยู่อย่างเดียวทุกวันรอทุกวันเลยกับน้อง
น้องพี่บินเนี่ยทุกวันเลยนะตั้งแต่วันนู้นมา
น้องตลอดแต่ผมก็บอกให้น้องรอแป๊บนึงนะ
เรื่องนี้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่บินจัดการให้
ใจก็อยากจะก่อนสงการ

อยู่แล้วไงผมกล่าวก่อนสงการเดี๋ยวเราคุยกัน